ทั้งนี้นะคะก็สโมสรไทยมีสัมประสิทธิ์เป็นอันดับที่สี่ของโซนตะวันออกแซงหน้าออสเตรเลียจากโควต้าครั้งที่แล้วนะคะ
ก็เลยได้รับโคต้าสองบวกสองก็คือจะมีสองทีมที่ได้ไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มโดยอัตโนมัติ
ก็คืออันดับที่หนึ่งและสองในเล็กแรกจะได้เล่นในรอบแบ่งกลุ่มโดยอัตโนมัติ
ส่วนอันดับที่สี่ในเล็กแรกได้เล่นในรอบคัดเลือกรอบที่สองในบ้าน
ส่วนในฤดูกาลปกตินะคะสิทธิ์ของทีมแชมป์ไทยลีกจะได้ไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มนะคะ
และอันดับที่สามของไทยลีกจะได้ไปเล่นในรอบคัดเลือกรอบที่สองค่ะ
มีมติอนุมัติเงินเยียวยาแก่ประเทศสมาชิกชาติละหนึ่งแสนดอลลาร์หนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ
คิดเป็นเงินไทย สามสิบล้านเก้าแสนบาทนะคะ
จากการที่ทั่วโลกได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
นอกจากนี้ค่ะยังมอบเงินเพิ่มเติมนะคะอีก ห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ สิบห้าล้านสี่แสนบาท
โดยมีจุดประสงค์เพื่อพัฒนาฟุตบอลหญิงเท่านั้นนะคะ
โดยแบ่งจ่ายงวดแรกก่อนครึ่งหนึ่งในเดือนกรกฎาคม
งวดที่สองก็จะจ่ายในเดือนมกราคมปีหน้าค่ะ
ก็บอกว่าให้ใช้สำหรับการจัดการแข่งขันฟุตบอลในทุกระดับ
บริหารจัดการทีมชาติในทุกรุ่นอายุ
จะเป็นค่าตอบแทนของบุคลากรนะคะ
ใช้ในการบำรุงรักษาโครงสร้างสาธารณูปโภค

และก็สำหรับเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานของสมาคมค่ะ